คือ เดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อยให้ รอยเท้าเขาทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยครับพี่
ครับ คือ คือตรงนี้ใช่ไหม มี จะจะตรงโน้น
เราไม่รู้เขางัดหรือเปล่า ผมคือเมื่อกี้ที่เรา

ใช่ แล้วก็มีรอยเท้า
แรกอะคือตรงนี้

ผม เพิ่งเหยียบ ไอ้นี้อันนี้ ขออนุญาตนะไอ้ตรงนี้ ตั้งเดี๋ยวเผื่อพี่สุเข้ามาเก็บไอ้ ไอ้นี่นะ ค่ะ ใช่ ตอนนี้ไม่ทำอะไรเลยค่ะ ครับ

นั่งตรงนี้แต่ก้าวไม่ได้เหยียบใช่ไหมไม่ได้เหยียบใช่ไหมตรงเนี้ย มีภาพ
ค่ะไม่มีภาพค่ะแต่ บ้านทำเสร็จยังไม่ ทรัพย์สินที่มีมีอะไรหายไหม ยังยังไม่เห็นนะครับ
คือยังไม่เห็นของเนี่ยกล้องถ่ายรูปก็อยู่ตรงนี้พวกเนี้ยค่ะ แต่ว่า ไม่ มีค่ะ ไม่หา มีไหมกล้องหาย ยังอยู่ไหม ไม่ควรเชื่อ

กลับมาร้อยเท้า

กลับมาร้อยเท้า
กลับมาร้อยเท้า

กลับมาร้อยเท้า
กลับมาร้อยเท้า